ต้นทุนความสวยที่พวกเธอมี เรามองว่ามันยังไม่พ
อันนี้คือดีสุดแล้วจริงๆเหรอ?
Simple มากเลยเรียบง่ายเลยนะ ไม่ได้มีอะไรเลย
ตอนที่ถ่ายทำอยู่ก็มองอยู่เหมือนกัน แล้วก็ยังคิดว่า อื้อหือ ให้ความสำคัญกับตัวนั้นจัง

สาวงามที่ได้คะแนนสูงสุด
สำหรับภารกิจนี้ได้แก่หมายเลข
โปรดติดตามตอนต่อไป